ใครอยากไปพยาวยกมือขึ้น
พาไปไหว้องค์ท้าเวสสุวรรณค่ะ
ก็ชี้ให้ช่างภาพที่ชื่อนุ๊กกี้ยกมือไป

ดูไปพยาวนี่วัดศรีบุญชุมนะคะ

มีชาวบ้านทั้งในทั้งนอกพื้นที่อำเภอแม่ใจเนี่ยค่ะอยู่ที่จังหวัดพยาวเนี่ยนะ
เขานำดอกไม้ทูบเทียนมาเส้นไหว้ขอโชคขอลาบกับองค์ท้าเวสสุวรรณ
ท้าเวสุวรรณที่นี่มีสองตนก็คือเขียวและแดง
อยู่หน้าอุโบสถวัดศรีบุญชุ่มเลย

บางคนก็ได้โชคจากงวดที่ผ่านมาแล้วกลับมาขอโชคอีกก็มี
ส่วนการเส้นไหว้ขอโชคท้าเวสุวรรณที่วัดศรีบุญชุมครั้งนี้
เขาบอกว่าเป็นการแบบรับโชคต้อนรับปีใหม่ไทย
สงกรานที่จะมาถึงนั่นเอง
ลำตัวกายเนี่ยเป็นสีเขียวตนหนึ่งสีแดงตนหนึ่ง
รวมทั้งหมดก็คือสองตนด้วยกัน

เขาเคยได้โชคจากการฝันนะ
บางคนเนี่ยเห็นแบบอะไรเด็ดเนี่ยในรูปปั้นท้าเวสุวรรณเลยก็มี
จะไปเห็นยังไงดูตรงไหนไม่แน่ใจ
บางคนจุดทูบจุดเทียนเอาไว้
แล้วก็ออกมาเป็นคดงองออะไรอย่างนี้ก็มี
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จุดอย่างนี้ไปเลยชัดเจนดี

มันชัดกว่าแบบที่เรามาจุดอย่างอื่นแล้วจินตนาการไง
เพราะว่าเนี่ยมันคือการจุดจุดจุด
จุดทูบเสียงท้ายแค่นี้พอ
เอาเนี่ยคุณดูอะมันมันมัน
มันดูไม่รู้จริงนะ ใช่บางสิ่งบางอย่างอะ
มันก็ต้องลุ้นกันบ้างคุณ
จะให้มันแบบว่าชัดตรงโอ๊ยมันก็จะเกินไป
เพราะว่าอะไรที่ตรงเป๊ะชัด

แล้วมันไม่ใช่บ่อยด้วย บ่อยด้วยยังไง ดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ